สวัสดีครับเจ็ดนาฬิ
ยี่สิบเจ็ดนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่ตื่นเช้าออกจากบ้าน
อากาศค่อนข้างที่จะแจ่มใสเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
ของเมืองไทยของเราหลังจากนี้เป็นอย่างไรต้องติดตาม
รวมไปถึงเรื่องของสถานการณ์พายุนิดาครับ
ล่าสุดตอนนี้พัฒนาความรุนแรงเป็นระดับไต้ฝุ่นแล้วนะครับ
พายุลูกนี้มีทิศทางไปในทางไหนจะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราหรือไม่

เริ่มต้นมาดูภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรากันก่อน
เช้าวันนี้พบว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตานะครับ

ซึ่งตอนนี้จากการตรวจสอบก็พบว่ามีกลุ่มก้อนเมฆที่ทำให้มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยของเราภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของเมืองไทยนะครับ
ภาคเหนือในบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่ลำพูนไล่ยาวลงมาจนถึงจังหวัดตากกาญจนบุรี
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นอยู่แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
พื้นที่เหล่านี้ใครจะออกจากบ้านดูฟ้าดูฝนหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกในพื้นที่ภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ทีนี้เรามาดูเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างครับ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
จึงทำให้อุณหภูมิในวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนในบางพื้นที่นะครับ
สูงสุดคาดการณ์ว่าอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียต
ในพื้นที่ภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกไล่ยาวลงมา
จนถึงในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายครับ
การว่าอุณหภูมิจะไต่ไปไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียต
มาดูภาพรวมสถานการณ์ฝนกันบ้างนะครับ
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ฝนที่ตกมาในวันนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่า
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาโอกาสการเกิดฝนในวันนี้ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่นั้นกลุ่มฝนยังคงเน้นตกในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ยาวลงมา
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนกลาง
นอกจากนี้ในช่วงเย็นยังคงมีโอกาสตกประปรายบ้างนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ทีนี้ถ้าหากเรามาดูปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเราวันนี้ตลอดทั้งวัน
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเทลงมาสะสมเยอะเป็นพิเศษ
เทศพม่าซะส่วนใหญ่จะมีซึมๆมาบ้างบางพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็บริเวณจังหวัดตากกาญจนบุรี

พบว่าโอกาสการเกิดฝนในวันนี้

เกิดฝนก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำเป็นต้นไป
แต่ก็จะไม่ตกหนักมากนักนะครับ
โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราณขณะนี้
ยังคงเป็นเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ตอนนี้อยู่ในระดับปานกลางนะครับ
แต่คาดการณ์ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไป
มรสุมดังกล่าวนั้นจะเริ่มมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าจะถูกเหนียวนำเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุที่มีชื่อว่านิดานะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้ทวีความรุนแรงเป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณท้องทะเล
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ถ้าหากเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ถึงทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้
โดยพบว่าพายุลูกนี้ก่อตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
บริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
มีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
เมื่อวานนี้เคลื่อนที่ถล่มบริเวณทางตอนบนของเกาะลูซอนนะครับ

การว่าในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณเกาะฮ่องกงนะครับ
หลังจากนั้นช่วงตีหนึ่งของวันพุธจะกลายเป็นโซนร้อน
แล้วก็จะสลายตัวบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม

ในช่วงตีหนึ่งของวันพฤหัสบดี
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวที่มีพายุเคลื่อนตัวผ่าน
ก็จะต้องเจอกับฝนตกหนักลมกระโชคแรง
ใครที่จะเดินทางต้องเฝ้าตรวจสอบ

และที่สำคัญครับตอนนี้หลายจุดในประเทศจีน
อย่างที่ได้ติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ส่วนหนึ่งก็เป็นผลพวงมาจากพายุที่มีการเคลื่อนตัวเข้า
ก่อนหน้านี้ก็เข้าถล่มในหลายพื้นที่นะครับ
ล่าสุดตอนนี้เองทางการจีนก็เร่งซ่อมถนน
โดยเฉพาะในบริเวณเขตปกครองตนเองทิเบตนะครับ
ถนนเสียหายหลายสายทีเดียวจากน้ำที่ท่วมอย่างหนักนะครับ
แต่การซ่อมแซมก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าต้องเจอกับพายุฝนแล้วก็ฝนตกอย่างหนัก
รวมไปถึงมีลูกเห็บตกลงมาอย่างกระทันหันด้วย
แซมถนนหลายสายในเขตปกครองตนเองทิเบต
โดยเฉพาะถนนเชื่อมต่อมณฑลสายฉวนและทิเบต
หลังได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและดินถล่ม
ทำให้บางพื้นที่ต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ขุดร่องเปิดช่องทางระบาย
ท่วมขังถนนก่อน ก่อนที่จะซ่อมแซมพื้นผิวถนนที่ถูกกัดเซาะต่อไปนะครับ
อย่างไรก็ตามงานซ่อมแซมถนนยังคงต้องเผชิญกับอุปสรรคทั้งลูกเห็บตกลงมากระทันหัน
พายุฝนทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มซ้ำ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องถอนเครื่องจักรหนักออกจากพื้นที่
หยุดปฏิบัติการชั่วคราวซึ่งยิ่งทำให้การซ่อมแซมนั้นล่าช้าออกไป
โดยล่าสุดยังคงเหลือถนนระยะทางยาวกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรที่ต้องซ่อมแซมต่อไปนะครับ
ซึ่งหน่วยกู้ภัยท้องถิ่นต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่รวมถึงทหารสามร้อย
ป่า สิบเจ็ด คนเข้ามาร่วมในการปฏิบัติการในครั้งนี้
ช่วงนี้สภาพอากาศในหลายจุดหลายพื้นที่ค่อนข้างที่จะแปรปวนด้วย
เพราะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายน
ถือว่าเป็นช่วงฤดูของพายุนะครับ
อัตราการก่อตัวของพายุหมุนเข็ดร้อนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
การเดินทางในแถบเอเชียต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ